ตำรวจนำตัวหนุ่มเมืองกาลวัยสามสิบสองปี
ผู้ต้องหาฆ่าสาวใหญ่แล้วก็หมกศพทิ้งกลางไร่อ้อย
ไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับหลังจากครอบครัวประกาศตามหาคนหาย
ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาผู้ต้องหาอ้างว่าลงมือไป
เพราะโกรธแค้นที่ผู้ตายนั้นด่าทอบุพการี
ก็เลยชกต่อยจนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้ง

ช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

ถึงกรณีที่แม่แก้วหรือนางสาวดวงกมลอ่องยิ้ม

ได้ขับรถยนต์เก๋งสีบรอนทอง
หมายเลขทะเบียนสฤษียยักษ์หกสี่สี่สองกรุงเทพ
ออกจากบ้านที่จังหวัดปฐุมธานี

พบร่องรอยใดอีกเลย
ต่อมาครอบครัวเข้าเร่งรัดในการตามตัว
ด้วยการเข้าร้องทุกข์ต่อตำรวจสภ.เมืองปทุมธานี
เพื่อให้ช่วยคลี่คลายความกังวลใจ

และยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
แม้ตำรวจจะรับเรื่องและดำเนินการให้
แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวสบายใจขึ้น
ทางนางสาวปาลีทินีลูกสาวของแม่แก้ว

ไปยื่นต่อเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
เพื่อขอข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของแม่
กระทั่งครอบครัวได้ข้อมูลว่าจุดสุดท้าย
ที่แม่แก้วอยู่ก็คือพื้นที่อำเภอกำแพงแสน

การต่อจิ๊กซอให้คลายข้อสงสัย

กระทั่งชุดสืบสวนไปพบความเชื่อมโยง
ว่านายนรงศักดิ์ศรีคศหรือตาย

คือผู้ที่อยู่กับแม่แก้วเป็นคนสุดท้าย

มาสอบปากคำที่สภ.เมืองปทุม

นายต่ายกลับมีท่าทีลุกลน
และอ้างกับตำรวจว่าไม่รู้จักแม่แก้ว

การสอบปากคำในตายกินเวลานานกว่าหกชั่วโมง

ว่าแม่แก้วที่หายตัวไปนั้นได้เสียชีวิตแล้ว
โดยคนที่ฆ่าก็คือตัวเขา
แม่มีการคุยกับนายคนนี้เยอะมาก
เราก็เลยสงสัยว่าคนนี้
คุยกับแม่เป็นคนสุดท้ายและเป็น
ที่แม่ไปเที่ยวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็เลยสง

แม่ขับรถไปไกลไม่ได้ ขับได้แค่ใกล้ๆเพราะ
แกหนึ่งแก่แล้วแกไม่ชำนาญทางแก

แล้วเท่านั้นถ้าไปคนเดียวนะคะ
โดยในตายยอมรับว่าช่วงวันที่สามสิงหาคม
โทรศัพท์นัดให้ผู้ตายออกมาเจอกัน
ก่อนที่ทั้งคู่จะมาพักค้างคืน
จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเที่ยวน้ำตกไซยกน้อย
แต่เมื่อเที่ยวเสร็จระหว่างทาง
ทั้งคู่กลับมีปากเสียงกัน
โดยในตายอ้างว่าได้ขอยืมเงินผู้ตาย
แต่ถูกปฏิเสธและถูกด่าทอบุพการี
นายตาจึงบันดาลโทสะจนแม่แก้วถึงแก่ความตาย
น้ำตากี่โมงประมาณนั้นมืดหรือยัง ฮะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้ ประมาณประมาณเก้าโมงครับ ที่เริ่ม ครับทำร้ายกัน เก้า โมงเช้า โอ้ ไปเที่ยวน้ำตกกันกี่โมงอะ ก็ออกจากโตมาตีก็ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าตีห้าหกโมงครับ ผมต้อยที่คอครับ ซ้ายขวา หมดทั้งหมดเลยครับ ครับ

ก็เจอกันที่หน้างานครับเพิ่งจะเจอกันเนี่ยครับ
คดีนี้จบลงตำรวจนำตัวในตายส่งสาร

เพื่อฝากขังฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา